ซึ่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ไทยจะได้เปรียบเรื่องของสภาพอากาศ

การแข่งขันเรือใบออฟติมิสชิงแชมป์โลก สองพันสิบ

ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพช่วงเดือนกรกฎาคม
สมาคมได้เตรียมงานมาเป็นระยะเวลานาน

ที่ทำให้นักกีฬาของไทยได้เปรียบกว่านักกีฬาจากชาติยุโรปครับ
เราได้เตรียมงานมาสองปีแล้วนะครับ
สำหรับการจัดงานเท่าที่ดูปัจจุบันนี้
คิดว่าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยดี
จะมีอุปสรรคบ้างก็คือในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงฤดูฝน

ก็จะได้เปรียบสำหรับคนเอเชียที่ร่างกายเล็ก
ก็จะได้เปรียบในการแข่งขันมากกว่า
คนทางยุโรปที่ตัวใหญ่กว่า

ตอนนี้มีชาติตอบรับเข้าร่วมแล้ว ห้าสิบเก้า ประเทศนะครับ
ส่วนไทยมีตัวแทนเข้าร่วมทั้งหมด ห้า คน
ทำการคัดเลือกอีกครั้งในช่วงเดือนเมษายนนี้
ก่อนทำการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้

เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีครับ